มาดูเรื่องที่เราชวนคุณผู้ชมคุยกัน

คอนโดหรูย่านสาธรณ์เพิ่งมาสร้าง
ใหม่ปีสองปีเพิ่งมีคนเข้าอยู่

เขาอยู่กันมาเป็นสิบสิบปี

นิ้วแค่สองครั้งครั้งหนึ่งก็ไม่กี่วัน

เป็นประเพณีชุมชนที่มันอยู่คู่กับชุมชน

แต่ถูกคนในคอนโดนี้ร้องเรียนว่า
เสียงงิ้วมันเสียงดังมันรบกวน

โหชาวบ้านนั่งดูอยู่แบบอ้าวงง
จริงมันจะจบจากห้าทุ่มล่นมาเป็นสี่ทุ่มแล้วนะ
แต่ทีนี้เขาก็พยายามจะเร่งให้จบตอนนั้นมันเหลืออีกประมาณห้านาที

เขาตัดฉากแล้วนะลดเสียงแล้วก็ดีแต่ว่าก็ยังไม่ยอมให้เขาเล่นต่อนะครับ
เรื่องนี้มันถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง
มีตำรวจมาสั่งให้งิ้วหยุดทำการแสดงตอนสี่ทุ่มเพราะเสียงไปรบกวนคอนโดข้างที่อยู่ติดกัน
เห็นไหมมันติดกันพอดีเลยคุณผู้ชม
เล่าต่อนะฮะคอนโดนี้เพิ่งจะมาเมื่อสักปีสองปีก่อนหน้านี้งิ้วก็ทำการแสดงมาเป็นประจำหลายสิบปี
จนปีที่แล้วมีผู้ไปร้องเรียนว่าสารเจ้าจัดแสดงงิ้วเสียงดังเลิกตอนห้าทุ่ม
ปีนี้ทางเขตก็เลยเข้ามาที่โรงงิ้วให้เลิกแค่สี่ทุ่มนะให้มันเร็วกว่าปกติ
ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะนะครับทางสารเจ้าและคณะงิ้วก็ให้ความร่วมมือลดเสียงลง
ลดเสียงของเครื่องเสียงของลำโพงลงและเริ่มการแสดงให้มันเร็วขึ้น
เพื่อให้มันเลิกแค่สี่ทุ่มแล้วก็ตัดฉากบางฉากออกเพื่อให้มันจบเวลาที่เขากำหนด
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคืนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นฉากสุดท้ายแล้วอีกประมาณห้านาทีก็จะจบอยู่แล้ว
งิ้วก็กำลังแสดงอยู่จนจะให้จบเพื่อให้ผู้ชมนั้นรู้สึกว่าไม่คาใจ
แต่ตำรวจก็มาสั่งให้ยกเลิกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ต้องหยุดทั้งที่ยังไม่จบเลยนะครับ
ผู้โพสต์บอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นี่มันคือประเพณีที่มีการปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายสิบปี
แต่ชุมชนใหม่เรียกร้องให้เลิกเพราะรบกวนชุมชนใหม่หมายถึงคนในคอนโดแห่งนี้นะครับ
ร้องให้เลิกเพราะรบกวนพวกเขาทั้งที่ประเพณีนี้มันมีเพียงปีละไม่กี่วัน
และไม่เข้าใจว่าเหตุใดตำรวจถึงสั่งระงับการแสดงแล้วถามกลับมาว่างานงิ้วหรืองานวัดที่อื่นจะมีมาตรฐานอย่างไรต่อไป
หรือเลือกปฏิบัติเฉพาะงานหรือผู้ร้องมีอิทธิพลก็สามารถจะสั่งให้หยุดแบบนี้ก็ได้
แล้วเห็นว่าเลือกแหล่งที่พักอาศัยอาจจะต้องศึกษาสภาพแวดล้อมก่อนนะครับ
หมายถึงว่าเขาฝากไปยังคนในคอนโดว่า ก่อนคุณซื้อเนี่ยคุณควรจะรู้ใช่ไหมว่ารอบคอนโดคุณมันมีอะไรอยู่บ้าง
ในชุมชนนั้นมันมีอะไรอยู่บ้างมีวัดไหมมีสารเจ้าไหมมีโรงงิ้วไหมมีมัศยิตไหม
นะไม่ใช่พอไปอยู่ปุ๊บไปขับไล่คนในชุมชนเดิมออกเท่ากับว่าคุณไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเขาออกไป
ให้คุณอยู่อย่างสงบเท่านั้นหรือเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นที่กำลังวิจารณ์กันว่าจริงแล้วใครผิดใครถูก
คนมาก่อนควรทำยังไงคนมาที่หลังควรทำยังไง
แล้วหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยคนที่เข้าไปอยู่ในคอนโดคือก็จะต้องดูว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้กับวัดตอนเช้าตีห้าจะมีการตีละครัง
ถ้าอยู่ใกล้มัศยิตคือละหมาดห้าเวลามีเสียงอาซานตลอด
คนเจ้าของคอนโดต้องแจ้งลูกบ้านนิติบุคคลหรือเซลล์ต้องแจ้งลูกบ้านว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะฮะ
วันนี้เนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ศาลเจ้าที่ว่าเนี่ยนะศาลสติเป๊กงตั้งอยู่ในซอยนราธิวาสราชนครินทร์สิบสี่เขตสาทรกรุงเทพนะครับ
แล้วก็ถามไปยังลูกศิษย์ของสารเจ้าที่บอกว่าอยู่มากว่าสามสิบปีแล้วนะฮะก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เพราะชาวบ้านระแวกนี้ส่วนใหญ่ไม่เดือดร้อนจากเสียงของงิ้วที่ทำการแสดง
เวลามีงานที่สารเจ้าก็มาช่วยกันทำงานด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็ต้องให้ทางด้านของเขตไปตรวจสอบเนอะแล้วก็หาตรงกลางที่ให้ชุมชนอยู่กับคอนโดเหล่านี้ได้